วันนี้ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในรอบวันหลายเหตุด้วยนะคะ
มีทั้งรถพ่วงเบรกแตกพลิกคว่ำทับรถยนต์
จนทำให้มีคนเจ็บรวมไปถึงเหตุที่หนุ่มรับจ้างติดตั้งป้ายบอกทาง
แขวนกลางทางนั้นถูกไฟฟ้าช็อตจนทำให้บาดเจ็บด้วย

เริ่มที่จังหวัดชนบุรีตำรวจสพนขามอำเภอศรีราชา
ได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อเบรกแตก เสียหลักพลิกคว่ำทับรถเก๋งสองคัน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนติดภายในซากรถเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดทางเข้าช่วยเหลือ
ก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณแยกไฟแดง เก้า กิโล
ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์สายเจ็ดสอบสวนคนขับรถพ่วงทราบว่าเกิดจากเบรกแตก
จนไม่สามารถควบคุมรถได้ขณะที่คนขับรถเก่งเล่าเหตุการณ์สุดระทึก
ขณะที่เห็นรถพ่วงพุ่งมาได้ตั้งสติกระโดดจากเบาะคนขับ
มาทางเบาะนั่งข้างจึงบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อหัวลาก
เหตุเกิดบริเวณถนนทางหลวงปากทางเข้าบ้านหนองเม็กอำเภอพลทอง
คนขับรถพ่วงทราบว่าขณะขับรถมาจุดเกิดเหตุเห็นรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนนกลัวว่ารถพ่วงจะทับจึงเบรกอย่างกระทันหัน
ทำให้ลูกพ่วงปัดไปฟาดกับรถกระบะที่วิ่งสวนมา
หน้าพังยับเยินจนตกไหลทางดังกล่าว

คนงานติดตั้งป้ายบอกเส้นทางของแขวงการทาง
ถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตได้ระบาดเจ็บสาหัส
ขณะที่รถเครนยกคนงานติดป้ายถูกไฟไหม้เสียหาย

เขตรอยต่ออำเภอเมืองอุบลราชธานีม่วงสามสิบ
สอบสวนทราบว่ารถเครนคันเกิดเหตุ

ขณะที่เคลื่อนป้ายออกจากตัวรถ

แตะกับสายไฟฟ้าแรงสูงจนเกิดเสียงดัง
เพื่อนร่วมงานที่อยู่นอกรถต่างกระโดดออกจากตัวรถได้ทัน
แต่นายวสันสายเคนอายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นคนขับรถเครนนั่งอยู่ในรถ
ถูกไฟช็อตได้รับบาดเจ็บดังกล่าว